การจราจรแต่ละพื้นที่แล้วไปดูเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นตามท้องถนนกันบ้าง
ปฏิเสธไม่ได้ว่าเรื่องของสภาพการจราจรที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุตามท้องถนนนะ
จริงแล้วเราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นแต่ว่าก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่ามันอาจจะเกิดขึ้น

เอาละค่ะพาคุณผู้ชมไปดูแต่ละพื้นที่กันก่อนเลยนะคะ
ไปกันที่ภาคใต้เริ่มกันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันก่อนเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะเป็นเหตุรถชนคนที่กำลังเดินเท้าข้ามถนน
บริเวณหน้ามัศยิตบ้านสะบัวอำเภอท่าสาราค่ะ
ส่วนผู้บาดเจ็บนั่นก็คือนายสมหมายโต๊ะสออายุ สี่สิบเอ็ด ปี
ได้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลท่าสารา
และต่อมาก็ได้เสียชีวิตลงในขณะที่แพทย์พยายามช่วยชีวิตอยู่นะคะ
ส่วนสาเหตุนั้นก็มาจากผู้ตายนั้นวิ่งตัดหน้ารถอย่างกระชั้นชิดนั่นเองค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุอีกหนึ่งคน
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะในท้องที่สพศรีชนค่ะ
อุบัติเหตุเหล่านี้นะคะก็เลยทำให้พลตำรวจตรีวัญชัยเอกพรพิษ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย
เขาก็เลยได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ทุกจุดเข้มงวดดูแลความปลอดภัยกันมากยิ่งขึ้น
หลังจากที่มีผู้เสียชีวิตมาแล้วสองคนในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ไปดูกันที่จังหวัดศรีสะเกดกันหน่อยค่ะ
ที่นี่นะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เร่งลงไปช่วยเหลือผู้ประสบเหตุเหมือนกัน
เป็นเหตุรถเก๋งพลิกคว่ำบนถนนในหมู่บ้านนากันตรม ที่ตำบลสังเม็กอำเภอกันทรลักษณ์ค่ะ
โดยรถตกลงไปในหนองน้ำเก่าห่างจากถนนประมาณห้าร้อยเมตร
ก็ภายในรถพบผู้เสียชีวิตติดอยู่นะคะทราบชื่อต่อมาก็คือนายสมปององค์อาจ
อายุ สามสิบสอง ปี เป็นชาวบ้านหมู่ สิบห้า ตำบลสังเม็กค่ะ
นอกจากนั้นก็พบเด็กติดอยู่ในรถอีกหนึ่งคน
ก็คือเด็กหญิงสิริลักษณ์องค์อาจอายุเจ็ดปี
ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยแล้วก็รอดตายปาฏิหาริย์นะคะ
ทางด้านของภรรยาผู้เสียชีวิตหรือว่าภรรยาของนายสมปองเนี่ย
เดินทางไปที่เกิดเหตุหลังจากทราบข่าวก็เล่าให้ตำรวจฟัง
บอกว่านายสมปองทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
จะกลับมาถึงบ้านเมื่อช่วงเช้าเพื่อฉลองปีใหม่ค่ะ
โดยก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะนายสมปองก็พาลูกสาวไปซื้อของที่ตลาดในตัวอำเภอกันธรรลักษณ์
แต่ว่าสุดท้ายก็มาเกิดอุบัติเหตุขึ้น
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะสืบสวนหาสาเหตุกันต่อไปนะคะ
ทีนี้เราจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูสถิติการเกิดอุบัติเหตุทางท้องถนนกันบ้างนะคะ
วันก่อนค่ะเกิดอุบัติเหตุรวม สี่ร้อยสามสิบเก้า ครั้ง
บาดเจ็บจำนวนทั้งสิ้น สี่ร้อยห้าสิบหก คน
เสียชีวิตแล้ว สามสิบเก้า คน
ส่วนจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสูงที่สุดคือจังหวัดอะไรทราบไหมคะ?

ก็ต้องทำใจยอมรับตรงนี้
วันที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุไปแล้ว สิบเจ็ด ครั้ง
รองลงมาคือจังหวัดเชียงรายสิบหกครั้ง

ก่อน เพราะระแวกเดียวกัน

และจังหวัดต่อมาคือจังหวัดนครศรีธรรมราชพิศนุโลก
และราชบุรีจังหวัดละสิบสี่ครั้ง

เชียงใหม่เชียงรายนครศรีเป็นประจำทุกปี
เป็นสามพื้นที่สามเป้าหมายที่หลายคนเนี่ย
นิยมเดินทางไปท่องเที่ยวช่วง เทศกาลช่วงปีใหม่ ใช่ครับ อืม
มาดูจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสูงที่สุดกันบ้างนะคะ
สูงที่สุดนั่นก็คือจังหวัดมุกดาหาร

รองลงมาคือจังหวัดชนบุรีและเพชรชบุรี

และจังหวัดฉะเชิงเศร้าเชียงใหม่ตากนครสวรรค์
และปฐุมธานีจังหวัดละสองคน
มาดูจังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสูงสุดกันบ้างนะคะ
คือจังหวัดเชียงใหม่ สิบเก้า คน

ใช่ค่ะรองลงมาคือจังหวัดเชียงราย

แล้วก็ต่อด้วยจังหวัดนครศรีธรรมราช
และราชบุรีจังหวัดละ สิบห้า คนค่ะ
อันนี้ก็เรียงตามลำดับของจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุ
ใช่ครับย้ำสถิติปีที่แล้วนิดหนึ่งนะครับ
อุบัติเหตุเกิดขึ้น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ครั้ง
มีผู้เสียชีวิตปีที่แล้ว สามร้อยสี่สิบเอ็ด คน

ปีนี้วันแรกนะฮะก็สามสิบเก้าคนเข้าไปแล้วนะครับ
ส่วนสถิติของวันที่สองนะครับเจ็ดวันอันตราย
วันที่สองคือเมื่อวานนี้ก็จะ มาสรุปยอดให้ทราบกันใน ค่ะ
ช่วงเวลาประมาณ สิบโมงครึ่ง สิบเอ็ดโมง
จริงก็ไม่อยากให้ครองแชมป์เรื่องแบบนี้นะ

นี้เขาบอกว่าเขาจะไม่ตั้งเป้าจำนวนผู้เสียชีวิต

ใช่ครับคือทุกจังหวัดเขาพยายามเต็มที่แหละนะครับ